คือขับขโมยกันต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ
ให้มาดูภาพจากกล้องวงจรปิดกัน
เจ้าของรถกระบะเนี่ยยังยืนอยู่เลยใกล้รถกระบะเขา
แต่ว่ามีคนร้ายมาขโมยไปเฉยเลย

คือเจ้าของรถกระบะเนี่ยอยู่ในกลุ่มคนที่เยอะเนี่ย

แล้วก็เห็นคนร้ายไหมฮะยืนอยู่ท้ายรถกระบะ

และทีนี้อยู่ไปเปิดประตูรถกระบะของคนอื่นเขา
สตาร์ทเครื่องขับหลบหนีไปเลย
นี่เป็นจังหวะที่เจ้าของรถก็งง

เนี่ยขวาได้ไหมทันไหมเบรกทันไหมจอดทันไหม
ไม่ทัน มันเอาไปจริงด้วยคุณ
นี่ไปเลยจริงเหรอสรุปคือ ไปเลยจริง
แต่ถามว่าเจ้าของรถกับกลุ่มชาวบ้านตรงนี้
รู้จักคนร้ายไหมรู้จักเดี๋ยวก็ต้องตามเจอนะครับ
นี่แหละฮะคือรถกระบะสี่ประตูคันนี้
จอดอยู่หน้าร้านขายเครื่องตัดย่า
แล้วก็อย่างที่เห็นว่าเจ้าของรถ
แล้วก็ชาวบ้านเขาอยู่ในร้านขายเครื่องตัดย่า
เพราะกำลังมีการซื้อมีการขายเครื่องตัดย่า
มาดูอุปกรณ์อะไรต่างเหล่านี้คุณ

ในร้านขายเครื่องตัดย่าในอำเภอลานสกา
จังหวัดนครศรีธรรมราชทีนี้ได้เห็นคลิปไปแล้ว
เราก็ต้องไปสอบถามเจ้าของรถกระบะ
ที่ถูกขโมยไปก็คือนายสุธินมังคมณี
อายุสามสิบเก้าปีคุณสุธินเขาก็เปิดเผย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาพาเพื่อนมาที่ร้าน
ขายเครื่องตัดย่าตรงนี้จอดรถแล้วก็ติดเครื่องไว้

อีกอย่างเป็นชาวบ้านด้วยกันเป็นคนรู้จักกันทั้งนั้นนะฮะ
ทีนี้ครับเห็นคนร้ายไม่สวมหน้ากากอนามัย
มายืนอยู่ที่ท้ายรถกระบะก่อน
ทีนี้ทางเจ้าของร้านแล้วก็ชาวบ้านในร้าน
ขายเครื่องตัดย่านะ คุณเห็นไหมที่เขาหันไปมองคนร้ายกัน
ไปมองเพราะอะไรเพราะว่าคนร้ายไม่ใส่หน้ากากอนามัย
แล้วเจ้าของร้านเครื่องตัดย่าเขาตะโกนไปอย่าเข้ามา
อยากเข้ามาในร้านถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัย

การที่ถูกดุถูกว่าถูกตำหนิเป็นเหตุไหม
ที่ทำให้เขาอาจจะโมโหก็เลยไปคว้ารถกระบะขับออกไปเลยนะครับ
ทีนี้ฮะพอไปยื้อรถกระบะคันนี้กลับมาไว้ไม่ได้ก็ต้องแจ้งความแล้วครับ
ตำรวจสพลานสกาก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
ก็คือนายสนทยาอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นคนอำเภอนพิตำครับ
คือเดินเที่ยวไปเปิดประตูรถคันอื่นนะที่จอดอยู่ริมถนนหลายคันแล้ว
แต่รถคันอื่นเขาล็อกประตูไว้ก่อนมาเจอรถของนายสุธิน
ที่ติดเครื่องทิ้งไว้ก็เลยเข้ามาขับออกไป
หน้าต่อตาเจ้าของรถแล้วก็ชาวบ้านเลยนะครับ
แล้วก็ความคืบหน้ามีนะคุณนะ
เมื่อคืนนี้เวลาสักประมาณสามทุ่มนะครับ
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ก็เห็นนายสนทยาขับรถคันนี้เข้าไปที่บ้านคีรีวง

จอดซ่อนอยู่ที่หลังวัดพัทธเสมา
นี่ซ่อนแนบอิงต้นไม้ไว้แบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่มาพบหลักฐานชัดเจนแล้ว

ก็ต้องติดตามไล่ล่านายสนทยาต่อนะครับ
จนกระทั่งนายสนทยาถูกจับกลุ่มตัวได้
บริเวณใกล้เคียงกับสถานที่พบรถ
เจ้าหน้าที่คุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพักครับ
นายสนทยาให้การรับสาภาพบอกวันเกิดเหตุเนี่ย
เดินไปที่ร้านขายเครื่องตัดย่าจริง

แต่เจ้าของร้านไม่ยอมแล้วก็ชาวบ้าน

เขาก็เลยยืนดูลาดลาวอยู่สักพักอ้าวยืนอยู่ท้ายรถเห็นว่ารถมันสตาร์ทอยู่นะคุณนะจดจดจ้องจ้องมองไปเอาเจ้าของรถเนี่ย
รถเขาก็เลยเข้ามาขโมยจนกระทั่งโดนจับได้ในที่สุดนะครับคดีนี้ถือว่าตำรวจใช้ความพยายามในการติดตามไล่ล่าตัวคนร้าย

ที่สำคัญได้รถได้ทรัพย์สินคืนให้กับเจ้าของด้วยนะฮะ
และขณะนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีแล้วนะครับ